ทำการตรวจค้น สิบสาม จุด

แล้วก็พื้นที่ของชนบุรีนะครับ
ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับฐานช่อกง
แล้วก็มีอีกหลายฐานหลายคดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉลาก
เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ตัวผลิตภัณฑ์ต่าง
ใช่ครับสูตรยากวนเองต่างนานานะครับ
เรื่องของโฆษณาเกินจริง
ไลค์ยอดแชร์เกินจริง
ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเรียกว่ากระทืบไลค์กระทืบแชร์

เพื่อให้ยอดไลค์ยอดแชร์ในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
มันเยอะพอเยอะแล้วก็ดูน่าเชื่อถือ
เรื่องของการเปิดสอนในการทำธุรกิจออนไลน์
แต่จริงแล้วผลิตภัณฑ์ใน

เยอะ มีเยอะมีหลายผลิตภัณฑ์
แต่จะเน้นเรื่องของรูปร่างหน้าตาสุขภาพผิวพันธ์อะไรประมาณนี้

มีดาบรามีเซเลป
เข้ามาจะใช้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ไหมไม่นะ

ไม่ได้รับค่าจ้างเขาถือผลิตภัณฑ์ให้แต่เขาไม่ได้ใช้เองด้วย
นั่นแหละครับเยอะเลยที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบอยู่นะฮะ

หลังจากที่มีการสอบปากคำผู้ต้องหา
และมีการขยายผลว่ามีสถานที่ผลิตอยู่ที่ปฐุมธานี

พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกสง่าเอี่ยมงาม
รองภูมิกับการสอบสวนกองกับการ๔
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.
นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นโรงงานแห่งหนึ่ง
ย่านอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

โรงงานใหญ่มากนะคุณโกดังใหญ่มากนะครับ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นผู้ผลิตอาหารเสริม

สลิมมิ้วแล้วก็สโนมิ้ว

ดิฉันเข้าไปดูแฮชแท็กเนี่ยสลิมมิ้วเนี่ย

แสดงว่าคนสนใจผลิตภัณฑ์เขาก็เยอะนะสิ

สถานที่ดังกล่าวพอถูกตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่าไม่ได้ถูกระบุไว้ใน
ฉลากข้างกล่องของสามผลิตภัณฑ์

ระบุสถานที่ผลิตไว้ที่จังหวัดนครราชศรีมา

แต่โรงงานผลิตทำไมอยู่ที่ปฐุมธานี

ใช่นี่กลายเป็นประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
ว่าการระบุในฉลากถึงสถานที่ผลิต
ไม่ตรงกับสถานที่ผลิตจริง
ในการตรวจค้นโรงงานพบเพียงนายอธิวัฒน์พรมจีน
เป็นผู้ถือกุญแจโรงงานเท่านั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการตรวจค้นนานกว่า๑ชั่วโมง
แต่ไม่พบผลิตภัณฑ์ทั้งสามอย่างที่โรงงานแห่งนี้ผลิต
เป็นผงชงดื่มเพื่อให้ผิวขาว
ที่จังหวัดนครราชศรีมา ก็เหมือนเดิมอีก
ก็เหมือนเดิมโรงงานผลิตอยู่ที่ปฐุม
แต่ทำไมฉลากบอกว่าผลิตที่นครราชศรีมานะครับ
ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามนะฮะ
ทั้งสามอย่างเนี่ยไม่พบที่นี่
ไม่พบนะฮะไม่พบซองไม่พบไม่พบนะฮะ
เราต้องการพบสามอย่างนี้เพื่อจะนำไป ประกอบ คดี นะครับ
ไม่พบนะครับแต่เราพบ
ผลิตที่นี่หรือไม่ก็ยังไม่ทราบอีกนะครับ
แต่ในในซองเนี่ยเขาบอกว่าผลิตที่

ตรวจสอบต่อไปว่าที่นี่ผลิตหรือเปล่า
ถ้าผลิตทำไมถึงไปบอกว่าผลิตที่โคราช
อันนี้คือความผิดที่พบใหม่
ในบ้านของผู้ต้องหาซึ่งตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบเหมือนกัน
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันที่พบในบ้านของผู้ต้องหาก็คือ

ก็ตรงกับตอนที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาทั้งแปด
มันมันเจอมันเจอเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันนี่นะคะและทีนี้จากการตรวจสอบ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับฉลากข้างกล่อง
ผิดตามกฎหมายเพราะมีการเรียงสารประกอบจากมากไปหาน้อย
เป็นการเรียงที่ไม่ถูกต้องนะคะซึ่งปกติแล้วเขาจะต้องเรียงน้อยไปหามาก
บอกว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติอาหารมีโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท
ทีนี้ก็ต้องดูว่าตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นเพราะผู้ต้องหาทั้งแปดคนซื้อมาหรือเปล่า
เพราะว่าจะต้องตรวจสอบไปอีกว่าเป็นผู้ผลิตเองไหม
ก่อนหน้านี้ แปด คนเขาบอกว่าบางตัวที่เขาขายเขาก็ไม่ได้ผลิตเอง
อกจากนี้ยังไปพบผลิตภัณฑ์คล้ายปุ๋ยบรรจุอยู่ในขวดด้วย
ซึ่งข้างสลากระบุไว้ว่าผลิตที่โรงงานแห่งนี้
โรงงานแห่งนี้ก็คือที่ตำรวจไปตรวจค้นก็คือที่ปฐุมธานี
ซึ่งแสดงว่าที่โกดังแห่งนี้นอกจากพบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิว
ลดความอ้วนไปเจอปุ๋ยด้วยใช่ไหม บอกว่า
ไปเจอวัตถุคล้ายปุ๋ยบรรจุลงขวดพลาสติก
ข้างฉลากระบุว่าผลิตที่โรงงานแห่งนี้
ทีนี้แหละครับทางตำรวจก็ต้องตรวจสอบว่าขออนุญาตผลิตถูกต้องหรือไม่
ถ้าไม่มีการขออนุญาตก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วย

เอาจริงแล้วตามปกติแล้วตำรวจเปิดเผยว่ามันผลิตด้วยกันไม่ได้
แต่ถ้าอยากผลิตจะต้องขออนุญาตนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามยังบอกด้วยว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหามีการอ้างถึงสถานที่ผลิตหลายที่
และยอมรับว่าไม่ได้ผลิตเองทุกผลิตภัณฑ์แม้จะมีโรงงานเป็นของตัวเอง
แต่ตามกฎหมายระบุไว้ว่า
หากผลิตสินค้าที่ไหนต้องเป็นสถานที่ตามจริงที่ระบุอยู่ในสลากค่ะ
ครับพลตำรวจตรีอังกูลยังได้พาสื่อมวลชนเข้าไปดูของกลาง
หมายจับสารในคดีช่อกงประชาชนรวมแปดคน
ตอนนี้สามารถควบคุมตัวได้แล้ว หก คน แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวอีก สอง คนนะครับ
โดยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งผิดกฎหมาย เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตจากอย. และกระบวนการผลิตเป็นการทำมือ ทำเอง กวนเอง อืม
เรียกง่ายคือกวนเองกวนกันที่ไหนไม่รู้กวนกันหลังร้านหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรแบบนี้นะครับ
สุดท้ายตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าผลิตที่ไหนจริงแล้วนะ
แต่ถือว่าไม่ได้มาตรฐานไม่มีการรับรองสูตรที่ผสมในผลิตภัณฑ์ก็เป็นการคิดเองผสมเองโดยไม่คำนึงถึงอัตราส่วนและการเป็นอันตรายต่อผู้บริโภครวมไปถึงสลากสินค้าต่างก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานและขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
พร้อมมีเงินหมุนเวียนนับพันล้านบาทนะครับ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นผู้ค้าบรายย่อยที่นำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่าย
โดยหลงเชื่อตามที่บริษัทอ้างว่าสินค้านั้นมีเลขจดทะเบียนออย สามารถจำหน่ายได้
แต่เมื่อไปตรวจสอบกับออยแล้วพบว่าเลขไม่ตรงกัน
จดไม่ตรงกันกับทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็ที่ไปขึ้นทะเบียนกันไว้นะครับ
และเมื่อตรวจสอบลึกลงไปอีกทนายบรณรงค์บอกว่า
พบว่าสินค้าส่วนใหญ่ถูกสวมเลขออยด้วยซ้ำ
แล้วก็ยังใช้เลขออยผิดประเภทโอ้หลายกระทงเหลือเกินนะฮะ
ล่าสุดมีผู้เสียหายกว่า ห้าพัน คน
คาดว่าจะมีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความที่กองปราบปรามอีกจำนวนมาก
ส่วนมูลค่าความเสียหายขณะนี้นะต้องบอกขณะนี้เบื้องต้นเนี่ยนะ
เกิน ห้าร้อย ล้านบาทไปแล้ว ต้องย้อนรอยกลับไปดู หก ปีที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้าง

ใช่ฮะแค่เงินสดที่ไปพบในบ้านผู้ต้องหาบรายหนึ่งก็คือ
นางตรีชดาเนี่ยนะฮะก็ ยี่สิบ ล้านแล้วคุณ
นั่นเงินสดนะฮะนะครับก็ไม่รู้ว่าเงินสดเหล่านั้นถูกเก็บไว้โดยมีวัตถุประสงค์อะไร

ส่วนที่มีเหล่าดาราร่วมเป็นผู้ถือสินค้าแล้วกันนะ
เขาบอกเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์กันนะฮะ
ตอนนี้ทางทนายรณรงค์บอกว่าอยากให้ทางตำรวจกองปราบปรามเนี่ย
เรียกดาราเหล่านี้เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เราก็อยากให้มีการสอบพยานเพิ่มเติมสอบถามโดยเฉพาะดาราเน็ตไอดอล
ที่ไปโฆษณาให้เขา อยากให้เรียกมาสอบว่าคุณมีส่วนได้เสียกับบริษัทนี้เพียงใดหรือไม่
เขาแค่มาจ้างคุณพรีเซนต์หรือว่าคุณมีส่วนแบ่งจากการขายด้วย
ผมอยากให้มันมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเมื่อสินค้ามันสวมออยมาเนี่ย
และที่ไปรับจ้างโฆษณาเนี่ยคือจะยังไง
ว่าเนี่ยไม่น่าจะเป็นความจริง
ถ้าเขารวยขนาดนั้นแล้วเนี่ยเขาจะมาแบ่งคนอื่นทำไมอะ
สุดท้ายมันก็เป็นเงินของเราทั้งนั้นแหละที่เอาไปลงทุนพวกนี้

แต่ขายแล้วอย่าให้มันมีปัญหาสินค้าให้มันถูกต้อง

ทางด้านของออยในเบื้องต้นก็เหมือนแจ้งความผิดแล้วนะ

หลังจากที่ทางตำรวจเข้าไปตรวจสอบโรงงาน
ภายใต้ผู้จดแจ้งชื่อนางวรรณภาพวงศล
นางวรรณภาถือว่าเป็นผู้บริหารใหญ่สุด
แล้วก็เมื่อวานที่เขาเข้าพบตำรวจ
บอกว่าเขาก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ
แต่ว่าคนอื่นก็จะทำหน้าที่อื่นตามไป
เช่นว่าทำหน้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ
บางคนก็ทำหน้าที่เป็นคนสอนเป็นอาจารย์สอนรวย
เพราะว่าเวลาที่มีการขายสินค้าออนไลน์เนี่ย

เขาจะมีให้สอนก่อนนะให้จับกลุ่มกันสอนก่อน

ขายเป็นยังไงจะรวยได้อย่างไรนะฮะ
ถือว่าเป็นผู้วางกลยุทธ์
แล้วก็มีบางส่วนที่จะเป็นผู้วางการตลาดนะครับ
บางคนก็จะทำหน้าที่ในการธุรกิจการเงินนะฮะ
แล้วก็ตัวเจ้าของก็คือนางวรรณภานะครับ
บอกว่าเป็นเจ้าของของบริษัทเมจิกสกิน

ไอ้ที่ไปตรวจค้นกันโรงงานที่เมืองนครราชศรีมา
พบผลิตภัณฑ์ต่างสองร้อยยี่สิบเจ็ดรายการ

เพราะว่าสถานที่ผลิตตามที่จดแจ้งนั้น
ไม่มีสภาพการผลิต
ไม่พบเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์
รวมทั้งยังพบสารเคมีบรรจุพันธุ์
ที่ใช้ผลิตเครื่องสำอางนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเครื่องสำอาง สองร้อยยี่สิบเจ็ด รายการ
เป็นเครื่องสำอางที่ผลิตไม่ตรงตามที่จดแจ้ง
ส่วนเครื่องสำอางภายใต้ผู้จดแจ้ง
ชื่อบริษัทเมจิกสกินเองนะฮะ
มีทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ราย
ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อ
แล้วก็ว่าจะทำอย่างไรกับผลิตภัณฑ์ที่มันออกตลาดไปแล้วด้วย

เรียกกลับคืนยังไงนะ นะครับ